คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะคุณป้าเนี่ยเป็นลูกหนี้ไปกู้เงิน
ไปกู้เงินกับอบังที่บอกว่าอบังปล่อยกู้เนี่ยปรากฏว่าเจอตามทวงหนี้
แล้วท่าทางเนี่ยนะคะเหมือนจะมาทำร้ายป้า
ทีนี้เพื่อนป้ายกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้
จังหวะนั้นเองค่ะทางฝั่งคนที่ปล่อยเงินกู้คืออาบังเลยนะ
ดึงกุญแจป้าไปแล้วก็หนีไปเลยป้าบอกว่าป้านะต้องเข็นมอเตอร์ไซค์ไปไกลเป็นโลเลยนะคะคุณผู้ชม
อะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์หน่อยนะคะ
นี่จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เพื่อนของคุณป้าเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องฟังด้วยนะว่าเอ๊ะทางฝากฝั่งบังที่เขาปล่อยเงินกู้เนี่ยคือเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เพราะว่าพอเป็นข่าวออกไปเนี่ยหลายคนก็บอกว่าสงสารป้าป้าต้องเข็นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไกลตั้งโลนึงแน่ แล้วเนี่ยคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นตอนที่อาบังเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาประ
คุณป้าแล้วก็มาเถียงกันอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปนี่แหละป้าก็พยายามที่จะบอกแล้วนะเดี๋ยวให้ลูกกลับมาเคลียร์ให้
จังหวะนั้นเพื่อนของป้ายกมือถือมาถ่ายคลิปไว้แล้วก็อาบังว่ามีการท่าทางเนี่ยโวยวายไม่พอใจ

ทีนี้ป้าเนี่ยแกก็บอกว่า

อาบังมาดึงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของป้า

ป้าก็กังวลเรื่องความปลอดภัยไงคะ

คุณป้าคนนี้คือนางชะดาพรมโนสาอายุหกสิบปีนะคะก็
เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพพระประแดงที่สมุทรปราการ

มันเกิดขึ้นหน้าหมู่บ้านดนลชาที่พระประแดง
ช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่คุณป้ากำลังแจ้งความกับตำรวจอะนะ
ก็เลยตัดสินใจโทรหาอาบังแล้วกัน
จะถามเรื่องกุญแจรถว่ายังไง
บังดึงไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปฟังค่ะ
ตอนที่คุณป้าโทรคุยกับอาบังอาบังบอกว่ายังไงนะคะ
คุณใส่เสื้อไปกระเป๋าเสื้ออยู่ในกระเป๋า
ไม่มี มี คุณต้องเอาไป
คุณไปโยนทิ้งที่ไหน คุณต้องเอามา

ได้ไงคุณน่ะใส่เสื้อไป ใส่กระเป๋าเสื้อไป
ทำอะไรกุญแจอะ อะไรจะเอาอะไรอะ เออเอาไปทำอะไรอะแล้ว แล้วจะดึงไปทำไมอะเออดึงไป
ทำไม ดึงกุญแจฉันกุญแจรถอะ ดึงอะไรล่ะ ไม่ได้เอามาจะเอาไปทำไมล่ะรถอยู่นู่นแล้วกุญแจเอามาทำอะไรทำอะไรล่ะ

มาโรงพักเลยงั้นมาโรงพักมาคุยกันโรงพักเลย
ตอนที่คุณป้าโทรไปมันก็สี่ห้าทุ่มแล้วนะฮะ
เพราะว่าคุณป้าก็ต้องเข็นรถกลับบ้านและอย่าง
เข้าบ้านไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพวงเดียวกับที่มีกุญแจบ้านด้วย
กุญแจตู้เตอร์อะไรเนี่ยหมดเลยค่ะ

บางก็บอกโอ๊ยผมจะนอนผมจะหลับผมไม่ได้เอาไป
กุญแจมันก็เสียบอยู่ที่รถของป้านั่นแหละ

แล้วก็เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินป้าก็บอกมาไหมมาไหมมาโรงพักไหม
คือหลังจากที่ได้คุยโทรศัพท์กับอาบังแล้ว
นะคะคุณป้าแกเนี่ยก็คุยกับนักข่าวของเราเหมือนกัน
บังเนี่ยมากู้มาสองพัน
แล้วก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะเสียดอกเนี่ยร้อยละ
ก็จะใช้เป็นวันนะจ่ายวันละร้อยจ่ายทั้งหมดยี่สิบสี่วันยอดรวมก็คือ สองพันสี่ร้อย ถูกไหมคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ป้ากลับบ้านไปทำธุระที่ต่างจังหวัดป้าก็เลยโทรไปบอกอาบังว่า
บังเนี่ยฉันขอหยุดผ่อนชั่วคราวนะเดี๋ยวฉันกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะส่งตังค์ให้เหมือนเดิมเลยวันละร้อย
ทีนี้ค่ะตอนที่คุณป้ากลับมาจากต่างจังหวัดเนี่ยมาเจอกับอบังพอดีเลย
ตอนนั้นเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยอาบังเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันปาดหน้าป้าแล้วก็เรียกเก็บเงินกู้
ทีนี้ก็เลยโตเถียงก็เลยทะเลาะกันแล้วท่าทางของอบังเหมือนจะมาทำร้ายป้าอันนี้คุณป้าบอก
แล้วพอเอิญว่าเพื่อนของคุณป้าเนี่ยอยู่ด้วยก็เลยขู่ไปว่าบังอย่านะเดี๋ยวแจ้งตำรวจนะ
แล้วก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละทีนี้อาบังก็เลยไปที่รถของคุณป้า
ถอดกุญแจรถของป้าไปแล้วก็ขี่หนีไปอันนี้คือสิ่งที่ป้าบอกแต่ก็เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้
ก็ต้องให้ตำรวจเนาะตามต่อว่าจะยังไงสรุปคือกุญแจอยู่ที่ไหนเพราะว่าตอนนี้ก็สงสารคุณป้า
อีกอย่างมันมีเรื่องของการติดหนี้ติดสินด้วยนะฮะเพราะว่าคุณป้าเนี่ยก็ไม่ทำตามเงื่อนไขของอบังหรือว่าเจ้าหนี้
แต่ว่าตำรวจก็ต้องตรวจสอบเรื่องของดอกเบี้ยโหด ด้วยนะครับดอกเบี้ยเงินกู้